ผู้ชายคนหนึ่งเอารถจักรยานยนต์มาเติมน้ำมัน
รถก็ไม่ใช่ของตัวเอง พอเข้าไปเติมน้ำมัน อ้าว
เอาก็ชักดาบใส่ปั๊มอีกคือไม่จ่ายคุณผู้ชมฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้นะครับคนร้ายสองคนขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งคนขับไม่สวมหมวกกันน็อก
คนซ้ายเนี่ยคนท้ายเนี่ยสวมหมวกกระน็อกเต็มใบนะครับ
จากนั้นนะคุณนะคนขับขึ้นคร่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้
ก่อนที่คนซ้อนท้ายจะขึ้นมาคล่อมรถคันที่พามาต่อ
ก็คือมิจฉาชีพอะคุณ ก็เนี่ยมาถึงปุ๊บจอดแล้วปุ๊บทีแรกมากันสองคน
ก็ลงเอ้ยเองไปเอาอีกคันนึง เออพามาส่งเพื่อขโมยอีกคันนึงฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ
ทะเบียนสามกไก่ออ่างสี่สองเจ็ดเก้าชนบุรีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะฮะที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ต่อมาเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ได้แจ้งความรถหายเอาไว้
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ต่อเนื่องกันผ่านไปอีกสักสามคืน
เวลาตีหนึ่งคืนวันที่สี่พฤศจิกายนคนร้ายนำมอเตอร์ไซค์ที่ขโมยมาเนี่ย
แล้วไปติดป้ายทะเบียนปลอมนำไปก่อเหตุ
เติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอศรีราชาแล้วนะฮะ
คนร้ายได้ขอเติมน้ำมันแก๊สโอฮอลเก้าสิบห้าในถังขนาดสามสิบลิตร
จำนวนสามถังแต่ขณะที่พนักงานปั๊มเนี่ยเติมได้เต็มถัง
สองถังแล้วนะคนร้ายรีบหิ้วถังน้ำมันขึ้นรถ
ไม่รอให้ถังที่สามเต็มก่อนที่จะชักดาบใส่พนักงาน
ชักดาบก็คือการไม่จ่ายตังค์ ได้น้ำมันไปทั้งหมดเนี่ย อืม
เจ็ดสิบ ลิตรก็คือสองถังเต็มนะฮะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น
สองพันหกร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าศูนย์ สตางค์
คุณผู้ชมพนักงานปั๊มซวย เดี๋ยวต้องจ่ายเอง ใช่สิ
แล้วนี่คุณดูตอนที่เขากำลังจะขับไปสิเห็น
นั่นคือยกขึ้นรถไปแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
แล้วจะไปพนักงานคือแบบพี่นี่นี่ชี้อยู่ถังนี้พี่
แต่ว่าในคืนเดียวกันคนร้ายยังได้ใช้ถังน้ำมัน
อำเภอศรีราชาเหมือนกันนะฮะก่อนจะขับหนีไปอีกครั้งหนึ่ง
นี่วงจรปิดจากปั๊มทั้งสองปั๊มจับภาพได้นะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจก็ทำงานเร็วฮะหกพฤศจิกายนเมื่อวานนี้
ตำรวจติดตามจับกลุ่มคนร้ายได้ก็คือนายสิทธิชัยชันสาอายุ ยี่สิบแปด ปี
พร้อมมอเตอร์ไซค์ที่ขโมยไปนะฮะแล้วก็ใส่ป้ายทะเบียนปลอมเนี่ยนะครับ
จากนั้นนำตัวมาดำเนินคดีที่สพบางละมุงนะครับ
แต่ขณะควบคุมตัวนายสิทธิชัยไม่ยอมปริปากให้การใด
ทำท่าทำทางเป็นคนสติไม่ดีแล้วก็นอนแผ่หลาอยู่บนเก้าอี้แบบสบายใจ

เขาทำท่าหลับตากระพริบตาปิ๊บแบบนี้ไม่ค่อยตอบอะไรนะ
สักพักเนี่ยบนเก้าอี้นี้เขาก็นั่งพิงนอนสบายเลยนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหารับของโจรและลักทรัพย์ฮะ
ส่วนข้อหารักรถจักรยานยนต์ตำรวจมั่นใจว่านายสิทธิชัยคือคนก่อเหตุขโมยรถมา
ก่อนนำเอารถไปเติมน้ำมันฟรีซึ่งจะรวบรวมหลักฐานเพื่อเอาผิดผู้ต้องหาคนนี้ต่อไป
เนี่ยตอนหลับคุณหลับไปแล้วหลับปุ๋ยเลยนะครับ
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนที่เราเห็นในวงจรปิดนะ
นะครับว่ามากันสองเนี่ยนะฮะก็ต้องตามจับกันต่อนะครับ
แม่น้ำมันลดแต่จะมาประเดิมแบบนี้ไม่ได้นะแม่เห็นว่าน้ำมันลดราคา
เติมฟรีซะเลยได้ไหมไม่ได้ โอ้โหไม่ได้สิ
เพราะว่าพนักงานเขาก็ต้องรับผิดชอบค่าน้ำมันเหมือนกันเด็กปั๊มนะคะ